อันนี้เรานำเสนอข่าวนี้ไปเรื่องน่ายินดีนะฮะ
ที่ยูเนสโก้ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพอันนี้ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมฮะ
เป็นมรดกโลกแห่งที่เจ็ดของประเทศไทย
เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียด นะฮะไปดูประวัติหน่อยนะครับว่าอืม
ที่มาที่ไปเมืองโบราณศรีเทพนะฮะจนกลายมาเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเนี่ยนะครับที่มาที่ไปอย่างไรสวยงามนะครับ
เมื่อวานนี้ถ้าได้เห็นเนี่ยเรานำเสนอภาพเป็นโดรนด้วยนะโอ้เห็นมุมสูงนี่สวยงามนะฮะ
คือจากข้อมูลเนี่ยระบุนะครับบอกว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่ฮะภาพที่บอกนะครับ
พบเอกสารโบราณที่ระบุว่ามีเมืองโบราณชื่อว่าศรีเทพ ตั้งอยู่บริเวณมณฑลเพชรบูรณ์
ท่านก็ออกค้นหาระหว่างไปตรวจราชการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คุณผู้ชมฮะหนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่แล้ว
ซึ่งขณะนั้นพบว่าเป็นเนินเขาขนาดย่อมในป่าลึกนะฮะ
หลังจากนั้นปี สองสี่เจ็ดแปด ครับกรมศิลป์เนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยประกาศขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพเป็นโบราณสถาน
แต่ว่ายังไม่ได้มีการทำแผนที่หรือว่ากำหนดขอบเขต
พอปีศูนย์หกก็เริ่มสำรวจทำแผนที่กำหนดขอบเขตขยายออกไปพื้นที่นอกเมือง
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีการบูรณะการซ่อมแซมนะครับ
เช่นปลางสีเทพปลางสองพี่น้องจนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยก่อตั้งเป็นโครงการอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ
มีการขุดแต่งเนินดินให้เห็นเขาโครงของสิ่งปลูกสร้าง
สักประมาณช่วงปีห้าหนึ่งที่ผ่านมา

เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นเขาลางแล้วใช่ไหม

จากเนินเขาที่เป็นเนินดิน
แต่นี่แหละฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฮะพี่
ความยิ่งใหญ่และงดงามที่ยังคงความสมบูรณ์ของเมืองศรีเทพ
ซ่อนอยู่ใต้เนินดินมานับพันปี
ปรากฏแก่สายตาผู้คนเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมา

นักวิชาการประเมินครับว่าเมืองศรีเทพก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช
พุทธศักราชนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบฮะ
อายุน่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว
ในอดีตเป็นศูนย์กลางอาณาจักรธวารวดี
ก็เป็นอาณาจักรแห่งแรกในดินแดนไทยเก่าแก่
ในระดับแบบโอ้โหนานมากอะ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะนะครับ
โดยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั้นอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
อยู่พื้นที่เพชรบูรณ์อย่างที่ได้เรียนไป
ครอบคลุมพื้นที่ สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร
คิดเป็นไร่ก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย ไร่

ยูเนสโกเนี่ยคือองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ นะครับ ค่ะ
ก็ขณะเดียวกันครับตอนนี้ก็เริ่มมีสินค้าที่สะท้อนเอกลักษณ์

ขออนุญาตเรียกไอติมด้วยกัน ง่ายๆนะ ไอศครีมอะอ่า ใช่มันคือไอติม
ไอติมจริง เนาะแต่ว่ามันสะท้อนเอกลักษณ์ของเมืองศรีเทพจริง ใช่
ใช่แต่เขาทำสวยนะคือผมรู้สึกว่าสำหรับแม่พิมพ์ นะครับที่ทำออกมาก็แปลกใหม่ดีครับ ค่ะ

เหมือนกับที่วัดอรุณที่จะมีไอติมที่เป็นลายกระเบื้องอะค่ะ ครับ
อันนี้ก็คือน่าจะเป็นลวดลายที่เหมือนกับสะท้อนของอุทยานศรีเทพด้วยเช่นเดียวกัน
ครับนะฮะเขาบอกว่ามีแปดรสเลยนะ
นะครับแต่ถ้าจะไปกินนี่ผมต้องไปทานที่ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมใช่ไหมฮะ

ก็เอาข้อมูลมาฝากกันเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเรานำเสนอไปแล้วว่า
ยูเนสโก้ขึ้นทะเบียนใช่ไหมแต่วันนี้เอารายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็ข้อมูลจากทางนักประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะมาให้ติดตาม
ดูจากการขุดค้นแล้วน่าทึ่งมากจริงนะคะ
เนินเขาแล้วต้องค่อยแกะออกมา
จนเป็นเมืองที่เรียกว่ามีความสมบูรณ์สูงมากจริงนะคะ
แต่ละก้อนนี่ยังยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ